คุณผู้ชม นั่งกินข้าวอยู่ดี
โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่เคยสั่งพวกข้าวมันไก่มา
เขาจะเอาน้ำซุปมาให้ใช่ไหม
ไอ้ถ้วยน้ำซุปนี่แหละโอ้โหทำให้คนกินเขารู้สึกว่า
เฮ้ยแบบนี้กินต่อไม่ไหวแล้ว พผี ใครจะกินจะกินไม่กินด้วยแล้วเอาดูดิ เฮ้ยมันเลือดแปลกๆเอางี้ผมเชื่อว่า

จะมาทางเดียวกันนะกับทิ้งเราไว้กลางทางแล้วก็บอกเป็นเรื่องปกติ คุณช่วยให้ผมมันดูข่าวแบบว่าเออมันดูเป็นข่าวที่แบบแปลกๆหน่อย เราต้องตอบยังไงอะเราตอบ

น้ำซุปร้อนกับน้ำเย็นข้างล่างมันก็ทำให้เกิดถ้วยมันเคลื่อนได้
สรุปเรื่องข่าวนี้ไม่มีอะไรนะให้ดูเล่นๆขำๆเท่านั้นเอง
จากคุณนาทีหนึ่งสามห้าสองเก้า

จริง เออเห็นแล้วอยากกินเลย